สุราธานีกันหน่อยค่ะญาติบอกว่าติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของชายวัยสี่สิบปีคนหนึ่ง
หลังจากเขาบอกครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะขอขึ้นไปหาสัตว์ป่าบนเขา
แล้วหายตัวไปปริศนาจนต้องค้นหากันอยู่หลายวัน
สุดท้ายถูกพบเป็นศพลักษณะมีบาดแผลคล้ายถูกยิงด้วยปืนนะคะ
งานนี้เขาบอกปมสงสัยเยอะเหลือเกินญาติบอกว่าตำรวจต้องหาคำตอบให้เขา อืม
ค่ะ วงจรปิดจับภาพวาระสุดท้ายของนายบรรหารราชมณีหรืออิสวัย สี่สิบ ปี ที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่มารับออกไปล่าสัตว์ป่าบนเขาเย็นยอดเขาหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย
แม้ว่าจะมีการระดมกำลังออกค้นหา
สุดท้ายเย็นวันที่แปดสิงหาคมก็พบศพนายบรรหาร
ในสภาพถูกยิงตายกลางป่าเป็นการตายที่ญาติคาใจว่าถูกใครฆ่า
ศพนายบรรหารตอนเจออยู่ในสภาพเริ่มเน่าเปื่อย
หน้าผากมีบาดแผลคล้ายถูกยิง
ซึ่งบริเวณจุดพบศพพบกระสุนขนาดจุดสองสองตกอยู่หนึ่งนัด
แต่ไม่พบอาวุธปืนจึงส่งศพผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตาย
ก่อนขยายผลหาตัวผู้เกี่ยวข้องต่อไป
ทีมสืบสวนสพเวียงสะไล่เรียงไทม์ไลน์ผู้ตาย
พบว่าวันนั้นมีเพื่อนชื่อนายนงลักษณ์หรือขลุดมาชวนไปล่าสัตว์
รุ่งขึ้นนายบรรหารโทรหาภรรยาและแชทข้อความบอกว่า
อยู่กับเพื่อนคนนี้กระทั่งวันที่สามสิงหาคม
ภรรยาเริ่มติดต่อไม่ได้จึงออกตามหา
แจ้งความคนหายไว้เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งเจอศพแต่สิ่งที่ญาติคาใจ
คือการหายตัวไปของนายนงลักษณ์ที่ไปด้วยกัน
น่าจะให้ข้อมูลอะไรได้บ้างแม้ในช่วงวันสองวันแรก
เขาจะช่วยออกค้นหาแต่ระยะหลังเริ่มหายหน้าหายตา
จึงทำให้ญาติคาใจจี้ตำรวจตามสอบปากคำ
ไขปริศนาการตาย งานนี้ดูเหมือนนายนงลักษณ์
จะเป็นกุญแจสำคัญทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จึงบุกไปหาตัวถึงบ้าน
พี่คุดพี่ มีคนอยู่บ้านไหมคะ
ครู่เดียวก็ได้พบกับนายนงลักษณ์แอบซ่อนตัวอยู่ในป่าแถวนั้น
ซึ่งเจ้าตัวออกมาพบนักข่าวแบบหวาดระแวง
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีและก็ไม่ได้กลัวตำรวจมาจับ
แต่กลัวว่าญาติผู้ตายจะเข้าใจผิดคิดว่าตนเป็นคนทำทั้ง
ทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
นงลักษณ์บอกว่าหลังจากวันที่หนึ่งที่เข้าป่าไปด้วยกัน
ตนก็ไม่ได้อยู่กับผู้ตายตลอดทุกวันเพราะตนกลับออกมาก่อน
และที่สำคัญตนไม่เคยมีอาวุธปืนติดตัว
วันนั้นก็ไม่ได้เอาปืนไปด้วยและไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรทั้งนั้น
เรื่องราวทั้งหมดพร้อมเป็นพยานให้การกับตำรวจ
และแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไปอีกวันหนึ่งครับผมคิดว่านะพอรุ่งเช้านั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องปืนเนี่ยเราก็ ไม่มีครับผมของผมผมออกจากบ้านอะไรไม่มีปืนเลยครับ ครับผมจะไปหาสตอด้วยเขาก็จะเดินตามผมไปด้วย แต่ตอนขับรถขึ้นไปที่มันมีกล้องวงจรปิดก็คือยืนยันว่าไปด้วยกัน ไปด้วยกันผมคนขับ
ครับไม่ใช่เขา ไปดูไม่ได้ครับ ผมคนกลับเขาคนถือปืนไปบอกเดียว

ศพของนายบรรหารญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะ
ท่ามกลางความโศกเศร้า นางบรรจงผู้เป็นแม่
บอกพบหลักฐานตัวบุคคลที่อยู่กับลูกชาย
ก่อนหายตัวไปสองคน
และในจำนวนนี้ตนได้เดินทางไปพบที่บ้าน
ก่อนทราบว่าครอบครองปืนขนาดจุดสองสอง
จึงอยากร้องเรียนให้ตำรวจตามตัวทั้งสองคนมาสอบสวน
ตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คดีนี้ตำรวจสพเวียงสะรับปากญาติคนตาย
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่งชุดสืบสวนตามประกบตัวเพื่อนมาสอบสวน
ขณะเดียวกันยังต้องรอผลผ่าพิสูจน์ศพ
จากนิติเวศเพื่อหาเบาะแส
ในชั้นนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้ง
พยานหลักฐานและผลทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ที่จะเฉลยคำตอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน